แต่เรามีบรรยากาศที่โรบินสันลบบุรีนะครับ
หลังจากที่ประชาชนชาวลพบุรีก็ได้รับฟังการแถลงข่าวการจับกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
รวมถึงในพื้นที่มีการเตรียมความพร้อมสำรองไว้ก่อนหรือเปล่า
เผื่อมีการทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ดังนั้นติดตามจากทีมข่าวของเรานะครับ
ก็คุณทัศนัยโค้ทองรายงานสดมาจากพื้นที่จังหวัดลพบุรีที่หน้าโรบินสันลพบุรีครับ

ครับคุณสืบสกุลคุณอริยาคุณผู้ชมครับ
ผมยังอยู่ที่ห้างโรบินสันลบบุรีครับ
เมื่อสักครู่มีการประสานมาแล้วว่าจะไม่มีการนำตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่นี่
ทำให้ต้องมีการยกเลิกแล้วก็มีการขนอุปกรณ์ออกจากพื้นที่ไปครับ
อย่างที่เห็นนะฮะตอนแรกเนี่ยจะมีรั้วเหล็กกันพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลย
ล่าสุดตำรวจก็คือเอารถตำรวจมาใส่รั้วเหล็กกลับไป
ยกกลับไปเกือบทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
ซึ่งก็เป็นการบ่งบอกได้ว่าไม่น่าจะมีการนำตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศข้างในกันก่อนว่าหลังจากยกเลิกทำแผนนะ
ให้กล้องตามมาข้างในบรรยากาศเป็นอย่างไร
ร้านทองเขาเปิดหรือเปล่าประชาชนยังคงอยู่ไหมมาดูกันนะฮะ
จำลองเองแล้วกันนะคุณผู้ชมถึงแม้จะไม่มีการนำตัวผู้ต้องหามา
เขาเดินเข้ามาเดินมาเส้นทางนี้
เห็นรอปภก็จะไปเปิดฉากยิงตรงนู้น
ก็จะทำให้มีคนเจ็บและเสียชีวิต
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เราทราบอยู่แล้วแต่ว่าให้ดูบรรยากาศก่อน
เมื่อสักครู่จะมีรั้วผ้ามากั้นก็เอาออกไปทั้งหมดแล้ว
แต่ว่าร้านกระเป๋าที่เอาออกไปก่อนหน้านี้ยังไม่มีการกลับมาตั้ง
เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งอาจจะมีการกลับมาตั้งแล้วก็ขายของกันใหม่
เจ้าที่ตำรวจไปแล้วประชาชนที่มุงดูก็ไปหมดแล้ว
สื่อมวลชนยังคงมีบางส่วนปักหลักทำข่าวอยู่

เมื่อสักครู่เนี่ยเอาทองออกไปแต่ตอนนี้เนี่ยครับ เอาทองกลับมาใส่ที่ตู้

หลังจากที่มีการยกเลิกการทำแผนไปแล้ว
พนักงานก็เอาทองเข้ามาใส่ไว้ที่ตู้
ครบทุกถาดทุกตู้นะฮะก็เตรียมขายเหมือนเดิม
เป็นการเปิดร้านตามปกติ
ซึ่งเราตรวจสอบมีการคุยกันกับพนักงานแล้วว่า
โอ้หลังจากที่เกิดเหตุเป็นอย่างไรกันบ้าง
บอกว่าตอนนี้กำลังใจก็เริ่มกลับมาดีขึ้น
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหลังจากเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยนะ
ยอดขายค่อนข้างตกลงไปประมาณครึ่งหนึ่งจากที่เคยขายได้
เพราะว่าลูกค้าที่เคยเข้ามาซื้อก็อาจจะกังวลเรื่องของความปลอดภัย

แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มกลับมาแล้วใกล้ตุจีน

เราตรวจสอบต่อครับไปถามพนักงานว่า
พอเห็นหน้าผู้ต้องหาว่าเป็นนายประสิทธิชัยเขาแก้วเนี่ย
จำหน้าได้ไหมเขาเคยมาซื้อทองไหม

แล้วเอารายชื่อของผู้ต้องหาไปตรวจสอบในรายชื่อของสมาชิกร้านทอง
ก็ไม่มีรายชื่อของผู้ต้องหาว่าเป็นสมาชิกแล้วเคยมาซื้อทอง
นั่นหมายความว่าเขาอาจจะไม่เคยมาซื้อทองที่ร้านนี้เลย
ถึงแม้เขาจะ วางแผนมาสองวันก็ตาม
ตอนนี้ร้านทองกลับมาเปิดแล้วนะครับ

อันนี้พี่น้อยจะเป็นพนักงานที่อยู่ในวันที่เกิดเหตุ
ตอนนี้อาจจะยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะว่ากำลังเตรียมของอยู่
แต่ก็หวังว่าอยากจะให้ตำรวจมาดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ให้หน่อย
เพราะก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีคนร้ายมีโจรรายอื่น
เพราะร้านทองแบบนี้จะอยู่ใกล้กับทางเข้าออกของห้างสักส่วนใหญ่

ห้างเองก็ยังมีประชาชนเข้ามาใช้บริการกันเหมือนเดิมตามปกติ

ร้านอื่นเป็นร้านจิเวอรี่ร้านขายของร้านขายกาแฟ
ทุกอย่างก็ยังคงเปิดทำการตามปกติตำรวจถอนกำลังไปหมดแล้ว
ทุกคนก็น่าจะวางใจได้
แต่ว่ายังคงมีประชาชนบางส่วนจับกลุ่มยืนคุยกันบ้าง
เล็กน้อยถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
พนักงานบางส่วนเองก็ยังคงจับกลุ่มคุยกัน
ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ

กำลังใจของเราพนักงานร้านทองตอนนี้กำลังใจเป็นไงบ้างครับ

มั่นใจว่าลูกค้าจะกลับมาเหมือนเดิมไหมครับ

แต่หลังจากนี้ก็คงจะปกติเหมือนเดิมอะค่ะ

แต่ล่าสุดที่เช็คตรวจสอบรายชื่อไป

นี่คือในบรรยากาศของโรบินสันลบบุรี

แต่ว่าจะมีการนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ไหนอย่างไร
เดี๋ยวต้องตรวจสอบกับตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ผมจะรายงานกลับไปทราบทันทีนะครับ